เอาละค่ะด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยทยอยกันไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะทางภาคเหนืออย่างที่ดอยอินทนนท์ค่ะ
เกิดเหมยขาบสามวันติดต่อกันแล้วค่ะ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยเพราะว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
และประชาชนคนไปเที่ยวก็เต็มบริเวณพื้นที่ไปหมดค่ะคุณผู้ชมคะสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ก็กลายเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับบรรดานักท่องเที่ยวในวันพ่อ แล้วช่วงวันหยุดยาวค่ะ
เช้านี้อุณหภูมิที่กิ่วแม่ปานเนี่ยวัดได้สององศาเซลเซียส ส่วนที่ยอดดอยสี่องศาค่ะ
ทำให้เกิดเหมือยขาบบริเวณลานจอดลานจอดรถนะคะยอดดอย
นักท่องเที่ยวพอเห็นปุ๊บตื่นเต้นเป็นอย่างมากประทับใจค่ะ
กับความหนาวเย็นบนจุดที่หนาวที่สุดของประเทศไทย
เข้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เกือบ สองหมื่น คน
ด้านเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจวัดคัดกรอง
กำหนดมาตรการป้องกันทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
พร้อมจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละจุดท่องเที่ยวต่อช่วงเวลา
ไม่ให้เกิดความแออัดด้วยนะคะ ไปต่อกันอีกสักที่ค่ะคุณผู้ชมคะ
ไปดูกันหน่อยที่จังหวัดเลยนักท่องเที่ยวกว่า สามพัน คนเนี่ย
เขาเดินทางจับจองห้องพักของอุทยานแห่งชาติภูเรือ
โดยเฉพาะบริเวณลานกลางเต็นท์ค่ะโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่เนี่ย
เต็มหมดแล้ว ทั้งหมดเข้าไปเพื่อสัมผัสอากาศหนาว
ชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางอุณหภูมิห้าองศา
ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ผิดหวังนะคะ พอเห็นอากาศ
เห็นบรรยากาศที่สวยงามก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเซลฟี่
เก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก คาดว่าอุณหภูมิยังจะคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
ส่วนร้านค้าร้านอาหารก็ต่างขายดิบขายดีกันทั่วหน้า
หลังจากที่จังหวัดเลยนั้นเปิดจังหวัดเปิดการท่องเที่ยว
ก็ทำให้เงินสะพัดมากขึ้นละค่ะ ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่นี่กันเลยสะพานไม้ข้ามบึงพลาย
อยู่ในอำเภอแก้งสนามนางความยาวที่เนี่ย สี่ร้อยสี่สิบหก เมตร
ก็มีเสาไม้เนี่ยค้ำ สองร้อยแปดสิบสี่ ต้น ผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านร่วมใจกันก่อสร้างขึ้นมา
ใช้สำหรับเดินข้ามไปมาระหว่างวัดและหมู่บ้าน นอกจากนี้ก็ยังเป็นสถานที่ให้นักท่องเที่ยว
แวะไปเช็คอินแล้วก็ถ่ายภาพกันด้วยนะคะ ซึ่งบริเวณกลางสะพานก็จะมองเห็นวิวบึงน้ำได้แบบ
นี่เลยสามร้อยหกสิบองศา สวยงามมาก สะพานไม้แห่งนี้ชาวบ้านตั้งชื่อค่ะ
ชื่อว่าสะพานหลวงปู่สมภารอนาวิโล ซึ่งเป็นอดีตพระเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านเนี่ยนับถือ
ช่วงนี้จะมีปริมาณน้ำเต็มบึงอากาศยามเช้าและยามเย็น
ก็จะมีลมพัดเย็นสบายค่ะทำให้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว
เดินทางมากันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ